กระทรวงสาธารณสุขเขาแถลงทุกวันนะครับ
เกี่ยวกับตัวเลขในบ้านเราสำหรับผู้ติดเชื้อ
แล้วก็ผู้ที่เข้าข่ายเฝ้าระวังนะครับ
แต่ว่าวันนี้วันหยุดนะก็น่าจะมีการแถลงแหละ

รอบเช้านะครับตัวเลขยังอยู่ที่สิบสี่อยู่เลย
พอรอบบ่ายตัวเลขบอกว่ามีผู้ติดเชื้อ
ที่อยู่ในประเทศไทยสิบเก้ารายเท่ากับเพิ่มขึ้นห้ารายนะครับ
แล้วก็รายใหม่ที่เพิ่มขึ้นห้ารายเนี่ย
เป็นคนจีนที่มาจากอู่ฮั่นสี่ราย
และอีกคนนึงน่าสนใจเป็นคนขับรถแท็กซี่

แต่พาคนจีนไปโรงพยาบาล
กลายเป็นผู้ป่วยติดเชื้อในประเทศรายแรกของไทยนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้รองอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
คือนายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์นะครับ
ได้แถลงว่าพบคนไทยรายแรกที่ติดเชื้อโคโรนาไวรัสแล้ว
ก็คือคนขับรถแท็กซี่ที่ไม่เคยมีประวัติ

โดยสงสัยว่าติดจากผู้เดินทางที่เป็นชาวจีน
และขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่สถาบันบำราชนราดูล
ขณะที่ต้องดูแลความเสี่ยงว่าคนขับรถแท็กซี่รายนี้
จะเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหรือว่าจะเป็นผู้ที่
แพร่เชื้อกระจายไปสู่ใครอีกหรือเปล่านะฮะ
ฟังเสียงของรองอธิบดีกรมควบคุมโรคครับ
สำหรับแท็กซี่รายดังกล่าวนี้นะครับ
มีประวัติรับตัวผู้ป่วยชาวจีนไปส่งที่โรงพยาบาลนะครับ
โดยชาวจีนคนดังกล่าวนั้นอยู่ในกลุ่มผู้ป่วยตั้งแต่แรกนั่นแหละ
ที่เป็นตัวเลขตั้งแต่แรกของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
แต่ได้รับการรักษาจนหายขาดไปแล้วแล้วก็เดินทางกลับประเทศไปแล้วนะครับ
ซึ่งคนขับรถแท็กซี่คนนี้เป็นคนช่างสังเกตแล้วก็ดูแลสุขภาพดี
เมื่อป่วยจึงได้โทรศัพท์มาสอบถามและเข้าระบบการเฝ้าระวังนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ทางกระทรวงเองทางหน่วยแพทย์เอง
จะต้องไปดูผู้ที่อาจจะเป็นผู้เสี่ยงสัมผัสใกล้ชิดกับโชเฟอร์แท็กซี่รายนี้
มีอยู่ทั้งหมด สิบสาม คน ในจำนวนนี้เป็นคนในครอบครัว สาม คน
คือภรรยาลูกและหลานซึ่งจากการเก็บตัวอย่างไปตรวจเชื้อ
ก็พบว่าผลเป็นลบไม่มีการติดเชื้อ
ทั้ง สิบสาม คนยังคงต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่อง สิบสี่ วัน
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ตัวโชเฟอร์แท็กซี่เองอย่างที่บอกว่าเขาดูแลตัวเองดี
พอหลังจากที่เขาสงสัยไปตรวจหลังจากนั้นเขาไม่ได้ขับแท็กซี่นะคะ
ดังนั้นคุณผู้ชมอย่าเพิ่งฟังถึงตรงนี้อย่าเพิ่งกังวลว่าเอ๊ะ
ฉันนั่งแท็กซี่ฉันจะไปนั่งแท็กซี่คันนี้หรือเปล่านะ

แต่ดิฉันก็ไม่อยากสร้างความตื่นตนกนะแต่ต้องบอกก่อนว่าไวรัสโคโรนามันต่างกับไวรัสชนิดอื่น
เพราะว่าตอนที่คุณยังไม่แสดงอาการคุณแพร่เชื้อไปแล้ว

เพราะฉะนั้นถึงจะบอกว่าพอแท็กซี่เริ่มมีอาการป่วยปุ๊บเขาหยุดขับรถ
แต่ก่อนที่เขาจะแสดงอาการก็มีโอกาส
ยังไม่ได้แสดงอาการแต่มันแพร่เชื้อได้
นี่แหละจุดตรงนี้ก็ทำให้ประชาชนเป็นห่วงว่า
ช่วงระหว่างที่คุณจุธารัฐอธิบายให้ฟังเนี่ย
หรือว่าเชื้อมันติดอยู่ในรถแท็กซี่หรือเปล่า

ตอนนี้ทางกระทรวงเองนะครับก็ยังคงต้องตามติดต่อ
สำหรับกรณีผู้ป่วยติดเชื้อในไทยรายแรกเนี่ยนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ต้องไปพูดคุยกับคนที่ทำหน้าที่
หรือว่าทำอาชีพที่ใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยว

หรือไม่ก็บุคลากรทางการแพทย์ไก๊นะฮะ
โดยคนขับแท็กซี่แถวแยกห้วยขวาง
แล้วคุณก็รู้ดูแยกห้วยขวางเนี่ย คนจีนมาพัก เยอะ นะครับ คน จีน เยอะ ค่ะ

เขาก็ใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกมาโดยตลอด
เวลามีผู้มาใช้บริการเขาก็ปิดของเขาเอง
แล้วเขาก็เห็นว่าผู้มาใช้บริการรถแท็กซี่ของเขาก็ปิด
รวมถึงเรื่องของการทำความสะอาดรถ

แต่ช่วงนี้ผ้าปิดปากหมดครับ
เพราะว่าแจกผู้ที่มาขึ้นรถไปหมดแล้วเหมือนกัน
ตัวพี่เขาเองก็เลยบอกอ้าวขาดแคนผ้าปิดปากเหมือนกันนะฮะ

ก็รับครับรับรับตามสนามบินดอนเมืองอยู่
ก็ใหม่ก็กลัวครับแต่ว่าผมมองว่าคงไม่ใช่นำเชื้อมาทุกคนครับ
ผมมองว่าไม่ถึงขนาดต้องระวังจนเกินไปครับ
ผมว่าอยู่มารู้ตัวเพราะอาจจะป้องกันกันไม่ทันครับที่เขาติด

ครับตอนนี้ต้องเซฟไปแล้วครับต้องเซฟต้องปิดปาก
มีใครก็บอกใครไปก่อนบอกใครไปก่อน ครับต้องของผมหมดพอดี
ปกติผมจะอยู่หน้ารถผมก็แจกผู้โดยสารด้วย
ไม่ใช่แต่ต่างชาตินะครับไม่ใช่จีนนะครับคนไทยผมก็แจกให้
แจกไปผมหมดไปเลยผมก็เอาโอเคเดี๋ยวต้องซื้อใหม่

แล้วก็สำหรับผู้ติดเชื้อ สำหรับผู้ติดเชื้อแล้วก็รักษาตัวในประเทศไทยนะฮะ
เมื่อวานเนี่ยทางทางกระทรวงก็แถลงออกมานะครับว่ายอดผู้ป่วยสะสมมีทั้งหมด สิบเก้า รายนะครับ
แล้วก็หายแล้วปล่อยกลับบ้านแล้วคือเจ็ดรายนะครับ
แล้วก็ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล สิบสอง ราย
ซึ่งรวมถึงโชเฟอร์แท็กซี่ลายล่าสุดนี้ด้วยนะฮะ
ข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับมีผู้ป่วยอันนี้อีกกลุ่มผู้ป่วยนะ
กลุ่มที่เรียกว่าผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคต้องเฝ้าระวัง
กลุ่มนี้คือเป็นกลุ่มที่ตรวจพิสูจน์กันอยู่
คือต้องกักตัวเอาไว้ดูอาการก่อน
ไม่ได้ฟันทงว่าติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับแต่ว่าเป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวัง
หรือกลุ่มเสี่ยงนี่แหละ มีทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ รายนะครับ ค่ะ
ก็มีทั้งที่ไปดึงตัวมาจากสนามบินคือตรวจที่สนามบิน
แล้วก็ดึงตัวมารักษาแล้วก็มีที่ประชาชนเขาเข้าไปรักษาเอง
จากอาการไข้และน่าจะมีความเสี่ยง
แต่ตอนนี้ในกลุ่ม สองร้อยแปดสิบ ราย อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว หกสิบแปด ราย
ส่วนใหญ่เป็นไข้หวัดใหญ่ปกติแล้วครับ
แล้วก็ยังมีรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีก สองร้อยสิบสอง รายนะครับ
ทีนี้มันก็มีคำถามนะเวลาที่เราตามเรื่องไวรัสโคโรนา
คำถามเดิมก็คือเอ๊ะแล้วคนไทยที่อยู่ที่อู่ฮั่นล่ะ
จะเดินทางกลับมาที่ไทยได้หรือยัง จะไปรับกลับเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ
เมื่อวานนายอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นั่งเป็นประธานคณะกรรมการป้องกันและแก้ปัญหาไวรัสโคโรนา
ถือว่าเป็นการประชุมนัดแรกอย่างเข้มข้น
ก็บอกว่าได้เตรียมความพร้อมในการรับคนไทย
และนักศึกษาไทยที่อู่ฮั่นทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนกลับประเทศ

พร้อมบินทันทีที่ได้รับอนุญาตจากทางการจีน
เพราะตอนนี้สายการบินแอร์เอเชีย
ที่เขามีเที่ยวบินไปที่นั่นอยู่แล้วเขาก็พร้อม
ในการที่จะสนับสนุนเครื่องบินซึ่งเครื่องบินลำนี้
ก็จะรับผู้โดยสารได้หนึ่งร้อยแปดสิบคนถูกต้องไหม
แต่ว่าทีนี้มีคนไทยในอู่ฮั่น๑หกสิบเอ็ดคน
มีที่ลงทะเบียนอยากกลับแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ คน
ทีนี้นะฮะก็มีความพร้อมแล้วล่ะ
ถ้าทางการจีนไฟเขียวปุ๊บอนุญาตปั๊บเมื่อไหร่เนี่ย ไทยจะบิน ค่ะ
ทันทีนะครับไทยจะบินไปทันที

แต่ว่าสถานเอกอัครราชทูตที่กรุงปะกิ่ง
เขาก็จัดส่งข้าราชการของสถานเอกอัครราชทูตเนี่ยสามคน
คือไปที่อูฮันกำลังเดินทางไปใช่

เรื่องของการจะเตรียมนำคนไทยออกจากพื้นที่
ซึ่งข้าราชการทั้งสามคนนี้ต้องเดินทางจากปักกิ่งไปอู่ฮั่น
ไกลประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร
เพราะฉะนั้นจะถึงประมาณวันอาทิตย์นี้ค่ะช่วงเย็น
พอไปถึงเนี่ยก็จะอยู่ที่นั่นเลย

ส่งคนไทยกลับบ้านก่อนจนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจ

คือเขาก็ต้องเข้าสู่การกักตัวเหมือนกัน
ใช่เฝ้าระวังอาการสิบสี่วันนะคะ
ทีนี้ก็มีคำถามว่าไปรับเมื่อไหร่
เพราะว่าเมื่อวานท่านพลเอกประวิทย์บอกว่า
ก็พร้อมไปรับเลยหนึ่งกุมภาพันธ์หกโมง
แต่ทีนี้คุณอนุทินชาญวิรากูลก็บอกว่า
คือเรื่องของวันเวลายังไม่แน่ชัด
คือต้องรอทางการจีนไฟเขียวปุ๊บไปปั๊บ
ก็ยังไม่แน่ว่าจะไปเมื่อไหร่นะครับ

คือตอนนี้มันก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่นะปัญหาสำคัญ
ว่าถ้ายกเลิกมันก็มีผลกระทบนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องดูเอาอย่างนี้ดีกว่า
ดูเรื่องของหนังสือรับรองจากแพทย์
ว่าจะเดินทางมาไทยต้องมีหนังสือรับรองจากจีนมายังไง

เขาบอกว่าโอ้โหทางการจีนเขาบอกว่า
ไม่มีนักท่องเที่ยวจากอูฮันจากอะไรเขาเดินทางมาแล้ว
ส่วนคนที่เคยเดินทางมาไทยกลับไปเกือบหมดแล้ว
คาดว่าอีกไม่กี่วันกลับอู่ฮั่นหมดแน่นอน
แต่เรายังไม่ได้มีการยกเลิกเที่ยวบินจากไทยไปจีนหรือจีนมาไทยนะ

แต่ต่างชาติตอนนี้หลายประเทศกำลังประกาศต่อเนื่องเลย

สหรัฐก็มาแล้วนะคะ ค่ะ

เมื่อวานนี้คือจะมีคนไทยที่อยู่ที่ฉงชิ่ง
เขาขอความช่วยเหลือว่าเขาอยากกลับไทยสิบสามคน
สรุปก็คือล่าสุดนี่คือภาพเมื่อคืนนะคุณผู้ชม
เดินทางมาถึงสุวรรณภูมิแล้ว
เพราะว่าได้รับความช่วยเหลือจากสถานกงศูนย์ใหญ่ณนครเฉินตู
แล้วก็สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง
ก็ดำเนินการเรื่องของการจัดหาตัวเครื่องบินกลับไทย
ซึ่งหนึ่งในสิบสามคนที่เดินทางกลับมาเนี่ยคือนางสรัญญาเจ๊กท่านา
โอ้โหให้สัมภาษณ์เรานี่น้ำตาไหลเลยนะ

อยากขอบคุณสื่อทุกคนนะคะที่ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้
ให้เราได้มีวันนี้ได้กลับมาหาคนที่เรารัก
ขอบคุณมากขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคน
ขอบคุณเพื่อนเพื่อนที่ช่วย ขอบคุณมากค่ะ
ต้องบอกก่อนว่า สิบสาม คนกลุ่มนี้เขาไม่ได้มาจากอูฮันนะ
เขามาจากฉงชิ่งแล้วเขาบอกโอ้โหตอนนั้นก็ลำบากเหมือนกัน
เพราะว่าเขาก็จะหมดสัญญาจ้างงานเหมือนกันวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา
ทีนี้นายจ้างก็เหมือนทิ้งเขาเหมือนกันแล้วก็ไม่มีตัวเครื่องบินมา
ไม่ใช่แค่นายจ้างทิ้งเขาอย่างเดียวคือตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้เงินเดือนด้วยไง
ตอนนั้นเขาก็รออยู่ว่าเขาจะได้เงินเดือน
เขาจะได้เดินทางกลับมาที่ไทยก่อน
สุดท้ายได้รับการช่วยเหลือจากสารกงศูนย์ใหญ่
ใช่ค่ะทีนี้พอมาถึงแล้วเนี่ย
นายแพทย์โรมบัวทองแพทย์ประจำจุดตรวจคัดกรองที่สุวรรณภูมิ
ก็บอกนะคะบอกว่าตรวจคนไทยทั้งสิบสามคนแล้ว
ปรากฏว่าทั้ง สิบสาม คนเนี่ยไม่มีไข้ไม่มีความผิดปกติอะไร
สามารถกลับบ้านได้แต่หลังจากนี้ยังอยู่ในความดูแล
ยังอยู่ในการเฝ้าระวังติดตามอาการช่วง สิบสี่ วันนี้อยู่นะคะครับ

ทางโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ปิดประกาศไว้

ค่าใช้จ่ายในการตรวจโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ
รวมค่าแพทย์ค่าบริการค่าอุปกรณ์ค่าแล็บและค่ายา

ก็ตกออกตกใจเอานี่เป็นโรคฉุกเฉิน

แล้วใครจะกล้าไปเข้าโรงพยาบาล

คือเขามีแปลภาษาจีน จีนด้วยนะครับ
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็ต้องไปพูดคุย
กับทางผู้มนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะ

นักท่องเที่ยวรวมไปถึงคนไทยมีความตื่นตระหนก
และพยายามจะขอเข้ามาตรวจโรคดังกล่าวจำนวนมาก
ทางโรงพยาบาลจึงต้องแจ้งให้ทราบว่า

มีอาการตามที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศไว้
ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการตรวจนะ

ทางโรงพยาบาลจะมีระบบคัดกรอง

กักตัวไม่ให้ปนกับผู้ป่วยอื่น
แล้วก็มีวิธีการในการดูแลรักษาที่มันเข้มข้น
กรณีที่มีการคัดกรองจากโรงพยาบาลแล้ว

เพราะกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้รับผิดชอบ
ก็ชี้แจงออกมาแบบนี้ แต่ก็แพงอยู่นะ
ไม่เคยทราบว่าถ้าต้องตรวจโรคเชื้อทางเดินหายใจ

บางทีเราไม่มั่นใจตัวเองเราอยากไปตรวจเองนะนะ
อุตส่าห์แสดงตนขอให้มีการคัดกรอง

ก็ทางโรงพยาบาลเขาชี้แจงมานะครับ

นายกไปตรวจงานที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ติดโคโรนาไวรัสมาหรือเปล่า
ถึงต้องเข้าไปโรงพยาบาลปิดปากปิดจมูกลางาน
เมื่อวานนายกรัฐมนตรีก็เข้าธรรมเนียบตั้งแต่ช่วงสาย
เป็นประธานการประชุมคอรมอเศรษฐกิจ
ก็ประชุมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวด้วยแหละ
มาตรการในการดูแลไวรัสโคโรนาอะไรเหล่านี้ด้วยนะฮะ
คนใกล้ชิดของนายกบอกว่าก่อนเข้าธรรมเนียบ
นายกก็แวะไปตรวจเอ็กซาเรย์ปอด
เพื่อดูการเพาะเชื้อที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ผลตรวจพบว่าเป็นไข้หวัดธรรมดาเท่านั้น
ก็น่าจะเป็นเพราะตั้งแต่เทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมา
ท่านปฏิบัติภารกิจแล้วก็พักผ่อนน้อย
ยืนยันไม่ได้มีไวรัสโคโรนาแต่อย่างไกลนะฮะ
แต่ว่าโลกโซเชียลเขาโอ้โหโอ้โห

ต้องเข้าไปอ่านความคิดเห็นในนั้นเอง